พอรับประทานส้มตำแล้วก็เต้นไปด้วยเมื่อกี้อาจจะเมื่อย
เดี๋ยวพาไปที่จังหวัดเชียงใหม่เลยนะคะ พาไปนวดนะคะ กับหมอนวดมือเทวดาอายุ เจ็ดสิบห้า ปีแล้วอ๋อ ดี
แต่ว่าก็ยังคงมีชาวบ้านไปต่อคิวนวดเป็นจำนวนมากเลย
นะคะ คุณวิสิตพิชิตสัจจานะคะ เป็นชาวบ้านในพื้นที่หมู่ที่สองตำบลบ้านตำหนัก
ขออภัยนะคะบ้านตำหนักตำบลดอนแก้วอำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่นี่แหละ
กำลังนวดบริการชาวบ้านที่มาต่อคิวเป็นจำนวนมากนะคะ
ก่อนหน้านี้ไทยรัฐทีวีเคยนำเสนอเรื่องนี้ไปแล้วนะคะ
เป็นเรื่องราวชีวิตของนายวิสิตพิชิตปัจจา

เศรษฐีนะแต่ก่อนท่านตีก๊อฟตีก๊อฟอะไรนะ
ใช่ค่ะนั่งสมาธิเจ็ดวัน
จนเหมือนรู้สึกมีกระแสไฟฟ้าผ่านตัว
พอไปจับใครบีบนวดใครหายหมดเลย
ก็เลยเอาอย่างนี้ดีกว่าตั้งจิตอธิษฐาน
นวดช่วยชาวบ้านให้หายปวดเมื่อยกันฟรี
แล้วก็ทิ้งธุรกิจเลยนะคะที่ริมแม่น้ำปิง

จนถึงปัจจุบัน สามสิบเจ็ด ปีแล้วนะคะ
ล่าสุดไทยรัฐทีวีไปติดตามดูที่บ้านนะคะ
ของหมอนวดมือเทวดาอีกครั้ง
พบว่ามีชาวบ้านไปรอคิวเหมือนเดิมเลย
แต่ทีนี้หนักกว่าเดิมสักนิดหนึ่ง

ไปตั้งแต่ตีสองเลยนะคะแม้ว่าจะมีคำว่า
มีป้ายที่ติดไว้หน้าบ้านคิวเต็ม
คิวเต็ม แต่ว่าก็ต้องไปรอกันนะคะ
ซึ่งหมอนวดบอกว่าเริ่มนวดได้จริงแปดโมง
ใช้เวลานวดแต่ละคนสิบนาที
เพื่อช่วยบรรเทาให้ตรงจุดเลย
พร้อมกับแนะนำให้ดูวิธีการยืดเส้นเอ็นตามแขนตามขาที่ถูกต้อง

ใช่ค่ะโดยเฉพาะผู้ที่เป็นโรคอำมพลึกอำมภาษณ์
ซึ่งสามารถทำได้เองที่บ้าน

แล้วค่อยกลับไปนวดที่บ้านต่อนะคะ
ซึ่งหมอนวดนี่บอกว่าหลังจากชาวบ้านทราบข่าว
เดินทางมาใช้บริการนวดเพิ่มขึ้น
ว่าจะติดป้ายอย่างที่บอกไปแล้ว
ว่านวดเฉพาะวันอาทิตย์เท่านั้น
แต่ทุกคนมาด้วยความหวังที่จะให้ตัวเองนวดให้
จึงไม่สามารถปฏิเสธได้เพราะว่าบางคนนะ
เดินทางมาไกล ไม่ใช่เฉพาะในพื้นที่เท่านั้นนะคะ ครับ

ขณะที่ตอนนี้ได้จำกัดจำนวนคนที่จะมานวด
เพราะว่าหัวเข่าแล้วก็มือของหมอนวดนะคะ
เริ่มระบมแล้วนะคะที่ผ่านมานวดอาทิตย์ละสามร้อยแปดสิบคนค่ะ

จำเป็นจะต้องขอรับเพียงวันละไม่เกินห้าสิบคนเท่านั้นค่ะ
งานหนักเหมือนกันนะงานนวดสำหรับผู้สูงอายุขนาดนี้นะฮะคุณ